ติดตามข่าวกันต่อนะครับหลังแปดโมงเช้านะครับ

อำเภอขนอมนครศรีธรรมราชฝนตกหนักตั้งแต่เช้า
พัทธลุงยังมีฝนตกอยู่เลยนะครับ
ส่วนสุราธานีนะครับระดับน้ำเริ่มลดลงแล้ว
ซึ่งก็ตรงกับทีมรายงานข่าวของเรา
ลงพื้นที่ที่สุราธานีบอกว่าระดับน้ำลดลงแล้ว
หลังตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคมเป็นต้นมา
มีฝนตกลงมาเพียงเล็กน้อยคือฝนหยุดไปบ้างแล้วนะครับ
ติดตามรายงานบรรยากาศจากคุณระวีการแก้ววิจิตรที่สุราธานีได้เลยครับ

จุดที่ที่ฉันยืนรายงานอยู่ณขณะนี้นะคะ
ก็คือบริเวณของหน้าหมู่บ้านดอนมะลิหมู่เจ็ดตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ซึ่งณเวลานี้นะคะที่ผ่านมาก็เพิ่งมีฝนตกปล่อยๆลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
ซึ่งหลังจากที่มีฝนตกลงมานะคะแต่ก็ยังสังเกตได้ค่ะว่าระดับน้ำนะคะ
บริเวณโดยรอบนั้นก็เริ่มลดลงแล้วค่ะ ซึ่งระดับน้ำที่เข้าท่วมพื้นที่
หมู่บ้านดอนมะลิหมู่เจ็ดตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ค่อยๆลดลงค่ะ
สามารถมองเห็นถนนทางเข้าหมู่บ้านแล้ว หลังจากพื้นที่ดังกล่าวมีฝนตกลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
จึงทำให้ระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องมีเพียงบางจุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ
อย่างเช่นโรงเรียนบ้านไซงามที่ถูกจัดให้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวจุดแรกในอำเภอพุนพิน
หลังชาวบ้านประสบภัยน้ำท่วมจึงต้องย้ายมาพักอาศัยที่โรงเรียนนานกว่าหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
จนขณะนี้ระดับน้ำค่อยๆใกล้กับสู่ภาวะปกติ
ไม่มีเพื่อนเล่นครับอยู่นี่ก็ได้เล่นแต่น้ำ
ขณะที่เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านไซงามต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
อยากให้น้ำลดลงโดยเร็วและอยากให้โรงเรียนเปิดทำการเรียนได้ตามปกติ
อยากให้น้ำลดเร็วก็อยากนะคะ
แล้วก็ให้อยากอยากให้โรงเรียนเปิดเร็วด้วยค่ะ
จะได้แบบมันสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
คิดถึงเพื่อนสนิทแล้วก็คุณครูค่ะแล้วก็คิดถึงการเรียนการสอนค่ะ
ส่วนชาวบ้านบางส่วนก็เริ่มทยอยเดินทาง
ด้วยเรือเข้าไปสำรวจบ้านที่ถูกน้ำท่วมแล้ว
เพื่อหวังว่าหลังจากนี้หากน้ำลดลงก็จะเตรียมเข้าฟื้นฟูบ้านต่อไปค่ะ
ซึ่งพื้นที่ของหมู่บ้านดอนมะลินะคะรวมถึงโรงเรียนบ้านไซงาม
ก็ถือว่าขณะนี้นะคะระดับน้ำพ้นจุดวิกฤตแล้วค่ะ
แต่ทางทีมข่าวก็จะติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดระวิการแก้ววิจิตรรายงานจากอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ